ลูกจ้างร้านขายต้นไม้เนี่ยเอาปืนไปขู่ผู้หญิง
แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงก็โทรแจ้งตำรวจ
ทีนี้พอตำรวจมาตรวจดูเนี่ยอ้าวตรวจค้นไปมาไม่เจออาวุธปืน
แต่ตำรวจไปตรวจฉี่ปรากฏว่าฉี่ม่วงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ตรงหน้าร้านขายต้นไม้
อยู่ริมถนนเทศบาลสิบสี่อยู่ใกล้กับจวนผู้ว่าอ่างทองเนี่ยนะคะ
คือคนที่ไปแจ้งตำรวจเนี่ยชื่อนางสาวสาธิธรพันโตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เธอบอกแบบนี้บอกว่าเนี่ยทะเลาะกับผู้ชายคนนึง
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาเอาปืนมาขู่เธอ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็เจอ ผู้ชายที่ว่าชื่อว่านายภาคภูมิ
อายุสามสิบสามปีเป็นลูกจ้างของร้านขายต้นไม้
ทีนี้จากการสอบสวนฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็บอกว่าเธอเนี่ยซื้อตู้กับข้าวกับโต๊ะหินมาจากนายชัย
ซึ่งในชัยเป็นอดีตลูกจ้างของร้านขายต้นไม้
นายชัยโดนไล่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
แล้วไม่รู้ว่านายชัยเนี่ยติดเงินเจ้าของร้าน
และถูกยึดตู้กับข้าวและโต๊ะหินเอาไว้
ทีนี้ นายชัยเนี่ย ก็มาหลอกขายเธอในราคาสามร้อยบาท
ตัวเธอเนี่ยก็คิดว่าเออก็จะซื้อตู้กับข้าวซื้อโต๊ะหิน
เห็นราคามันถูกดีก็เลยตัดสินใจซื้อจากนายชัย

ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านไม่อยู่ไงคะก็เลยกลายเป็นความเข้าใจผิด
เพราะว่านายชัยติดตังค์เจ้าของร้านใช่ไหม
เจ้าของร้านยึดตู้กับข้าวกับโต๊ะหินเอาไว้ใช่ไหม
แล้วปรากฏว่านายชัยดันไปหลอกขายอีกไง
ทีนี้พอมาขนของไปปุ๊บเจ้าของร้านเขาก็เลยเข้าใจว่า
นี่คือมาขโมยหรือเปล่า แต่คนซื้อเขาไม่รู้ไง
เออ ทีนี้นายภาคภูมินายภาคภูมิคนนี้เขาขับรถมา เออ
แล้วก็มาเอาคืนที่บ้าน เออมาเอาคืนที่บ้านของผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
ว่าเนี่ยทางเจ้าของร้านให้เอาตู้กับข้าวกับโต๊ะหินคืน
แล้วดันไปทะเลาะกับตากับคุณตา
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนายภาคภูมิเนี่ยก็เลยเอาปืนที่อยู่ในกระเป๋าสะพายเนี่ย
มาขู่มาขู่คุณสสิทร เออ อืม
ทีนี้พอเธอเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยรีบผลักออกไป

เออเอาเป็นว่านายภาคภูมิเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากทางร้านอะ

จะมาเอาโต๊ะหินกับตู้กับข้าวคืนแล้วก็เลยทะเลาะกัน
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปค้นกระเป๋าของนายภาคภูมิ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกโดนปืนขู่ใช่ไหม

เออแต่ว่าค้นไปค้นมาอ้าวไหนอะปืนไม่เห็นมีปืนเลย
ก็ตรวจค้นรอบบริเวณร้านขายต้นไม้ไหนปืนไม่มีปืน

ใช่เพราะว่าที่แรกอาจจะดำเนินคดีข้อหาเรื่องอาวุธปืนไง
แต่มันไม่เจอหลักฐานแต่ตำรวจไม่ได้ละความพยายามนะ